ช่วยกันตามจับกลุ่มผู้ต้องหากันก่อนนะครับ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุหนีจากรถคุมตัวผู้ต้องหานะฮะ
ที่เขาพาไปที่เรือนจำที่ศาลหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ

คือเมื่อวานนี้เนี่ยนี่เป็นช่วงของภาพ
ตอนที่ผู้ต้องหาสองคนวิ่งหลบหนี
อีกสามคนขับรถของเจ้าหน้าที่
ที่คุมมาจากเรือนจำอะนะ
เห็นไหมเจ้าหน้าที่เขาก็โอ้โหรู้แล้วว่าเดี๋ยวต้องเกิดเหตุแน่ ค่ะ

โอ้โหแต่เนี่ยขับพุ่งชนรั้วแล้วก็ไปทับ

หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยเห็นไหมบาดเจ็บสาหัสนะคะ

ตำรวจกระโดดหลบทันนะหลังจากตะครุบตัวไว้ได้
นี่ไปไปมาคนที่ถูกทับบาดเจ็บสาหัสนะคุณเขียนมาสอน

เพื่อนที่วางแผนด้วยกันมันไม่ห่วงเลยนะมันขับทับไปเลยอะ
คือเมื่อวานเจ้าหน้าที่เบิกตัวผู้ต้องขังในเรือนจำมาสิบเอ็ดคน
ต้องมาขึ้นศาลหลังสวนจังหวัดชุมพร

เหลือในรถห้าค่ะนะ
คือทางอธิบดีกรมรัชธรรมท่านก็ยอมรับว่า
ส่วนหนึ่งก็เป็นการทำงานที่บกพร่องของเจ้าหน้าที่ที่คุมตัวมาด้วย
ตั้งคณะกรรมการสอบอยู่ตอนนี้

อีกสามคนอยู่ในรถแล้วก็ขับรถหนีไป

คนที่ท่านเห็นวิ่งหนีเนี่ยคนหนึ่งถูกจับได้
อีกคนนึงถูกรถทับบาดเจ็บสาหัส
ก็รถของเพื่อนที่ขับหนีนี่แหละ

เพราะเป็นคนในพื้นที่คุ้นเคยพื้นที่เป็นอย่างดี
แต่ว่ามีชาวบ้านบอกว่ามีอยู่คนนึง

เหมือนเขาใช้แผนแยกกันหนีอะไรแบบเนี้ย เนี่ยฮะ

คืบหน้ากันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้

เจ้าหน้าที่กรมรัชธรรมอาสาสมัคร

พร้อมกับอาวุธครบมือด้วยกระจายกำลัง

ตำบลตะโกอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร

ถูกนำตัวไปขึ้นศาลเนี่ยก็คือ

อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดระนอง

อายุสามสิบหกปีเป็นชาวจังหวัดชุมพร

ทั้งหมดเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด ชิงรถของเรือนจำจังหวัดหลังสวนนะฮะแล้วก็หลบหนีไปตอนนี้
เชื่อว่ายังกบดานอยู่บนเขาห้วยคล้าเมื่อวานขับไปแล้วก็ไปจอดไว้

เจ้าหน้าที่นำสุนัขดมกลิ่นสี่ตัวมาร่วมปฏิบัติภารกิจด้วยนะครับ

บินรัตระเวนทางอากาศรอบพื้นที่เขาห้วยคล้า

แต่ทีนี้ป่าเนี่ยเป็นป่ารกทึบมาก
คือเนื้อที่เนี่ยตกลงเขาห้วยคล้าเนี่ย
มีความกว้างใหญ่ถึง๑๕๐๐ไร่นะ
เมื่อวานรายงานข่าวตอนแรกบอกเก้าร้อยไร่
ตกลงวันนี้เจ้าหน้าที่บอก หนึ่งพันห้าร้อย ไร่นะครับ
ก็เลยยากมากในการค้นหา

ไปพบบ้านร้างหลังหนึ่งในสวนปาม
ห่างจากกองบัญชาการร่วมที่บ้านท่าทองหมู่๑๒
ตำบลตะโกประมาณสองกิโลเมตร
มีร่องรอยของคนร้ายที่เชื่อว่า

แล้วเดินมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือของภูเขา
เจ้าหน้าที่ก็แบ่งกำลังออกติดตามล่าตัวนะฮะ

พลตำรวจโทพงวุฒิพงศรีผู้บัญชาการ

ได้รับการยืนยันจากชาวบ้านว่าวันเกิดเหตุ

ชิงรถเรือนจำแล้วก็ขับหนีไปเนี่ย
ตอนที่ไปถึงตลาดอวยชัยสาม
ตำบลวังตะกอห่างจากศาลจังหวัดหลังสวน

ลงไปก่อนคนหนึ่งมีชาวบ้านเห็น

นายนาราธิบเพิ่มลาบอายุยี่สิบหกปี
นายนาราธิบเป็นชาวสมุทรสาคร
แต่ว่ากระโดดลงจากรถแถวนั้น
เพราะมีภรรยาที่มีบ้านอยู่ระแวกนั้น
เจ้าหน้าที่เขาก็เข้าไปตรวจค้นเลยนะ
ไปตามบ้านที่อยู่ของภรรยา

แต่เชื่อว่าคงไม่ไกลนักที่จะหนีไปได้
เพราะว่าทั้งหมดมีโซ่ตรวนอยู่

พยายามจะหาทางที่จะตัดอะไรพวกนี้

เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปบ้านของชาวบ้านอยู่หลังหนึ่ง
ใช่ค่ะเหมือนกับไปปีนหลังคาบ้านของชาวบ้านด้วย
แล้วก็ในบ้านของชาวบ้านเขาบอกว่ามีรอยเท้าแบบเปื้อนโครน
แล้วก็มีเหมือนเอาอุปกรณ์มาวางไว้หน้าบ้าน

เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็กำลังสอบสวนนะครับ

จะมีบุคคลภายนอกที่เป็นเครือข่ายของแก๊งค้ายาเสพติดเนี่ย
มาร่วมกันวางแผนในการที่จะช่วยเหลือผู้ต้องหาในการหลบหนีหรือไม่
อันนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า
การที่หลบหนีครั้งนี้เนี่ยนะครับ
มีการเตรียมการวางแผนล่วงหน้าหรือไม่
ก็เป็นเรื่องของทางทางเจ้าที่ราชธรรมตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ร่วมกับทางในส่วนที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ผมผมขออนุญาต

แล้วน่าจะมีการพูดคุยกันก่อน ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้ เพราะว่า เหมือนว่า
ถ้าเราดูจากคลิปนะฮะอาจจะเป็นไปได้
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทวรชัยอารักษ์รัฐผู้บัญชาการเรือนจำกลาง
นครศรีธรรมราชในฐานะประธานของเขตแปดนะคะ
ก็บอกว่าผู้ต้องหาที่หลบหนีทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติด
ตอนนี้อยู่ระหว่างเบิกตัวส่งฟ้องศาล
นายวสินทองยวนหรือแดงอายุสี่สิบปีที่ถูกประตูเหล็กทับ
ที่เพื่อนขับรถมาชนประตูเหล็กเพื่อจะหนีเนี่ย

คนวงแดงตรงนี้นะเนี่ย อาการสาหัสคนนี้
จริงแล้วเป็นคนวางแผนการหลบหนีนะคะ โอ้โห

นายแดงคนวางแผนเนี่ยเขาเป็นนักโทษคดียาเสพติด
ถูกพิพากษาจำคุกนานถึงสามสิบปี
ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่ว่าเพิ่งถูกส่งตัวมาคุมขังที่เรือนจำจังหวัด

ก็คือปีนี้เองเพิ่งถูกย้ายมาที่หลังสวน
วันเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เบิกตัวไปศาล
หลังจากนายพิเชษ ผู้ต้องหาที่อยู่ระหว่างการหลบหนี
อ้างตัวให้เป็นพยานในชั้นศาลคดียาเสพติด

ก็เลยเป็นคนวางแผนในการหลบหนีเนี่ย
สองสองท่านนะผมไม่ทราบแต่ว่าวศินเนี่ย ย้าย

ปีเสร็จ พิเชษผู้ต้องหาที่

เขาเป็นพยานในคดีอยู่ก็เลยยังไม่ เป็นพยานในคดี

มันถึงที่สุดแล้วศาล

แสดงว่าพวกนี้ทั้งห้าคนต้องรู้กัน

คือจะเป็นแก๊งค้ายาเสพติดแก๊งเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้แต่อย่างนี้ต้องรู้กัน
ไปกับรถเนี่ยทำไมวันนี้ก็คือเมื่อวานนี้ที่
เป็นพยาน ซึ่งนายแดงคือนักโทษคดียาเสพติดสารพิพาก

แล้วมันยังไปเป็นพยานอะไรให้ใครได้เหรอ
ว่าคุณจะเป็นผู้บริสุทธิ์อะไรอย่างนี้เหรอ

ส่วนเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่กรมราชธรรม
เขาก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่าเออทำไมขึ้นไปหก

คนร้ายได้มือถือหนึ่งเครื่อง

เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามโทรไปตามหมายเลขนั้น

ก็กำลังตรวจสอบร่องรอยกันอยู่นะครับ

ก็ถูกสารอนุมัติหมายจับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็หลายข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการหลบหนี

แล้วก็เรื่องการปล้นทรัพย์ด้วย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตั้งรางวัลนำจับ

สำหรับการนำไปสู่การจับกลุ่ม

นี่ต้องการอิสรภาพออกไปเนี่ย

เจ้าหน้าที่บอกว่าผู้ต้องหาเหล่านี้
เข้าเข้าออกออกเรือนจำจนเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
คดียาเสพติดไม่เข็ด

แล้วตอนนี้ไปมีอิสรภาพอยู่ไหนอะใช่ไหม
อยู่ในเขาอยู่ในป่า